สาวๆเมืองไทยเนี่ยหัวใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะ ก่อนหน้านี้ก็ไปอยู่นู่นโคตะนักมวยญี่ปุ่น ตอนนี้นะ คะมาวกกลับมาพี่แจ็คก่อนพี่แจ็ค สันหวังของเรา แม้ว่าตัวจะไม่อยู่ไทยแล้วแต่ใจยังอยู่กับพี่แจ็คตลอด ตลอด เออนะคะ ตัวเนี่ยกลับไปแล้ว ทำไม โอ้ ย อ๋อ ค่ะ โอ้ยคิดถึ ง
แต่พี่แจ็คสันหวังของเราก็ยังขยันส่งความน่ารักมาฝากแฟนกันเรื่อยเลยค่ะ
อย่างล่าสุดค่ะพี่ก๊อฟพิชยาเขาอวดคลิปที่พี่แจ็คสันนะคะ
ส่งของที่ระลึกจากทีมหวังเอามาให้
ซึ่งก๊อฟเนี่ยก็เล่าให้เราฟังว่าเขาเป็นคนเดียวที่ให้ก๊อฟเรียกว่าน้องแจ๊ค

ซึ่งรอบล่าสุดที่แจ็คสันมาไทยนี้นะคะ
ก็ชวนไปลงสนามเตะบอลกันแบบโอ๊ยแมนเตะบอลกันครับนะฮะ
ก๊อฟเนี่ยก็ย้ำบอกด้วยนะคะว่าดีใจมากเลยที่แจ็คสันเนี่ยนะ

ก๊อฟปลายปีนี้นะจะไปดูคอนเสิร์ตแจ็คสันหวังไปกันที่ไหน
เออไม่ธรรมดาจ้า

ที่แบบน้องแจ๊คคือแบบว่าเป็นศิลปินระดับโลกอะไรมา follow เราอะไรเงี้ย

กับการที่แบบน้องแจ๊คเขาเรียกเราว่าพี่อะไรอย่างนี้
ก็มีคิดว่าจะบินไปอเมริกา
จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันไหมคะแบบอนาคต

คือจริงก๊อฟไปเพราะว่าแบบเหมือนวันนั้น
ได้มีโอกาสไปดูที่น้องเขาซ้อมที่ราชมังคลา

ก็คุยกันด้วยความที่แบบน้องเขารู้จักไหม
แล้วก็เคยเจอไมค์นั่งคุยกันมาก่อนอะไรอย่างนี้
ก็เลยกลายเป็นพี่ก๊อฟกับน้องแจ๊คนะครับ
ว่าแจ็คสันหวังเขาสนิทสนมกับคุณไม้เหมือนกัน
คุณแจ็คสันหวังนี่ก็ฮอตไปทั่วโลกเลยนะ